ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม อันเป็นปีแรกแห่งการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่หก
ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างสะพานขึ้นทุกปีเพื่อสาธารณประโยชน์เชกเช่นเดียวกับสะพานชุดเฉลิม
โดยให้ขึ้นต้นด้วยคำว่าเจริญและต่อด้วยตัวเลขบอกพระชนมายุ
ซึ่งสะพานแรกในรัชกาลนี้คือสะพานเจริญรัฐสามสิบ
ข้ามคลองคู่เมืองบริเวณปากคลองตลาดเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก
ลูกกรงสะพานเป็นปูนปั้นมีลวดลายเป็นรูปเสือ
ยืนหันข้างถือพระขันบริเวณปลายสะพานมีแป้นกลม
จารึกชื่อสะพานและตัวเลขสามสิบเอ็ด และส่วนกลางสะพาน
เป็นที่ประดิษฐานพระนามาพิไทยย่อวปร.
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน